ขีดเส้นใต้วันนี้ขอคุยเรื่องการจราจรหน่อยครับ
อันที่จริงคนกรุงเทพเนี่ย
ชาชินไปแล้วครับเรื่องปัญหาการจราจร
คนกรุงเทพสิ้นหวังไปแล้วเรื่องการแก้ปัญหาการจราจร
เพราะคนกรุงเทพเข้าใจครับว่า
ปริมาณรถที่มันเพิ่มขึ้นมาทุกวันทุกเดือนทุกปี
แต่สภาพถนนเท่าเดิมยังไงยังไงรถก็ต้องติด

เราเข้าใจต่อไปด้วยว่าทำไมคนต้องขวนขวายซื้อรถ
ก็เพราะว่าระบบขนส่งมวลชนบ้านเรามันแย่
นั่งรถเมย์เนี่ย ช่วงเช้าช่วงเย็นมันเต็ม
กว่าจะได้ขึ้นไปทำงานไม่ทัน
ออกแต่เช้าก็ยังไปทำงานไม่ทัน
ไม่สะดวกก็จำเป็นต้องขวนขวายซื้อรถ
เราก็เข้าใจต่อมาว่ารถมากไม่พอ
ระเบียบวินัยในการขับรถ บ้านเราก็มีปัญหาก็เป็นส่วนหนึ่งทำให้รถติด
ฉะนั้นเมื่อชาชินและเข้าใจก็มีความรู้สึกว่าต้องทน
ทำอย่างอื่นไม่ได้หรอกต้องทำใจทนกับสภาพการจราจร
มีความหวังอยู่บ้างว่าเมื่อรถไฟฟ้าทุกสายเสร็จสิ้น
เชื่อมกันเป็นใยแมงมุมแล้วเนี่ย รถจะติดน้อยลง
แต่ว่าก็ไม่แน่เพราะว่า คนที่เขามีรถอยู่แล้วเนี่ย
ซื้อรถอยู่แล้วมีรถอยู่แล้วต่อให้รถไฟฟ้ามาผ่านหน้าบ้าน
ไม่รู้จะมีสักกี่คนที่จะทิ้งรถแล้วนั่งรถไฟฟ้า
ก็อาจจะต้องขับรถต่อ รถก็ยังเต็มอยู่บนท้องถนนต่อ
แต่ว่าเอานะก็พอมีความหวัง ประเทศที่เขาใช้รถไฟฟ้ามาก่อนเรา ยี่สิบสามสิบ ปี
คนเขาไม่มีรถเขาไม่ซื้อรถเพราะว่ารถไฟฟ้าเขาสะดวก
นี่เราปล่อยให้รถยนต์เต็มบ้านเต็มเมืองแล้วมาคิดทำรถไฟฟ้า
แต่ว่า ถึงแม้จะสิ้นหวัง แต่ว่า เมื่อวานเนี่ยทำให้คนกรุงเทพส่วนหนึ่งมีความหวังขึ้นมา
เพราะนายกรัฐมนตรี ชำเลืองมองไปเรื่องปัญหาการจราจร
แล้วนายกรัฐมนตรีไปที่บกศูนย์สอง
บกศูนย์สองก็คือกองบังคับการตำรวจจราจรกลางของกรุงเทพนี่แหละ
ท่านไปให้ข้อคิดให้นโย
ไปสั่งการ แล้วก็บอกว่าสามเดือนหลังจากนี้
จะต้องแก้ปัญหาให้ได้ผล
เออสามเดือนหลังจากนี้จะแก้ปัญหาให้ได้ผล
คนก็มีความหวังขึ้นมาอีกว่ามันจะทำยังไง
แต่ว่าแน่ปัญหาการจราจรมันมีสองเรื่อง
หนึ่งเรื่องโครงสร้างถนนน้อยรถมาก

แต่ว่าอีกเรื่องหนึ่งที่จะเป็นปัจจัยให้แก้ได้คือ
การเอาจริงเอาจังของผู้ปฏิบัติหน้าที่ ตำรวจจราจรฝ่ายกทมทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง ถ้าลงมือแก้กันจริงๆเนี่ยรถติดมาก ก็จะติดน้อยลง ทำยังไงจุดที่เป็นคอ
แล้วปล่อยให้รถติดยาวไปแก้ตรงปัญหาตรงนั้นให้ได้
ทำยังไงในถนนที่เขาห้ามจอด

ก็เป็นปัญหาและเป็นคอขวดรถก็ติดสะสมกันไปเยอะแยะ
ทำยังไงไม่ให้คนฝ่าฝืนกฎจราจรเพื่อให้การจราจรคล่องตัวลง
อันนี้เป็นเรื่องของบริหารจัดการ
ตรงนี้แหละที่นายกบอกว่าถ้ามีการบริหารจัดการ
มันจะแก้ปัญหาได้ไปได้เยอะ
พูดถึงเรื่องแนวทางสร้างรถไฟฟ้า
ตอนนี้ใครที่อยู่บนถนนหลัก
ที่เขากำลังทำรถไฟฟ้าโอ้โห

จากเคยติดเป็นชั่วโมงเป็นสองชั่วโมงเป็นสามชั่วโมง
มีคนตั้งคำถามว่า
สมัยก่อนเนี่ยเวลาเขาไปทำอะไรกับ

เขาจะเริ่มปิดถนนตั้งแต่สี่ทุ่ม

เพราะคิดว่าหลังสี่ทุ่มเนี่ยรถจะโล่งแล้ว

แต่ทุกวันนี้ถนนบางสายสี่ทุ่มมันรถยังติดอยู่ครับ
ไปดูถนนรามอินทราแจ้งวัฒนะสิครับ

บริษัทที่ทำรถไฟฟ้าก็มาขอพื้นที่ตรงกลาง
ข้างละอีกข้างละหนึ่งเลน
รถติดกันมหาศาลมีคำถามว่า
ถ้าจะขยับให้การปิดกั้นพื้นผิวจราจรเนี่ย
ขยับไปเป็นเที่ยงคืน
รอให้รถโล่งลงมาหน่อย
จะทำให้การก่อสร้างช้าไปมากไหมครับ

คุ้มไหมกับทำให้การจราจรไม่ต้องติดหนัก
ในช่วงสี่ทุ่มสามทุ่มสี่ทุ่ม
ทุกวันนี้สี่ทุ่มก็ยังติดอยู่
นี่ทางแนวรถไฟฟ้านะไปดูเถอะว่าจะปรับกันยังไง
ทีนี้มาถึงเรื่อง
การแก้สั่งการให้กวดขันปัญหาการจราจร
นี่นายกลงมาสั่งเอง
เป็นครั้งแรกก็จริงแต่ก่อนหน้านี้

วงสุวรรณในฐานะรองนายก

ว่าให้เอาจริงเอาจังกับการแก้ปัญหาจราจร

ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลคนก่อน
ผลตำรวจโทสานิทมหาธาวร
เคยคาดโทษว่าท้องที่ไหน

แล้วไม่แก้ปัญหาทั้งที่ควรจะแก้ได้

ก็เจอเข้าไปท้องที่หนึ่งที่ลาดพร้าว
นอกนั้นก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ไอ้การคาดโทษกันแบบนี้
มีเคยมีมาก่อนหน้านี้แล้ว ฉะนั้นก็ต้องรอดูการสั่งการของนายกรัฐมนตรีว่า จะทำให้การปัญหาการจราจรคล่องตัวขึ้นมาไหม
อีกเรื่องหนึ่งที่นายกสั่งการในที่ประชุมครม.แม่อันนี้คนถูกใจเยอะคสช.ครม.นายรองนายกรัฐมนตรี
ที่มีรถนำเวลาจะเดินทางไปไหนเนี่ย นายกบอกนำได้ให้มันมีความจำเป็น
รถนำได้แต่ว่านำในลักษณะที่ขอทาง ไม่ใช่นำในลักษณะที่ บอกว่าเฮ้ยต้องหลีกไป
นายมาแล้ว ฉะนั้นตำรวจนำทางเนี่ยจะมีท่าทียังไง
ถ้ามีท่าทีว่านำแบบ เปิดหัวเปิดบูดไล่ชาวบ้าน บีบแตรไล่ชาวบ้าน
ทำกันอย่างนั้นเนี่ย เสียความรู้สึก แต่ว่าถ้านำ ขี่รถนำผู้บังคับบัญชา
ที่เป็นรัฐมนตรีที่เป็นโน่นเป็นนี่ แล้ว ขอทางอย่างสุภาพสุภาพ
แบบเกรงใจ อันนี้คนคนเข้าใจได้ครับ
ว่าเอาละเมื่อจำเป็นจะต้องใช้รถนำไปทำราชการไปทำโน่นทำนี่งานสำคัญ
ก็ก็ไปได้แต่ว่าข้อสั่งการของนายกเนี่ย
จะต้องตามดูว่ามันจะมีความเปลี่ยนแปลงไหม ในการใช้รถนำคอสช.
รองนายกและรัฐมนตรีที่เป็นอยู่ อันนี้คำสั่งการของนายก
ทีนี้ ประเด็นถัดมา เรื่อง ของบริษัทประกันภัย
ผมเคยบอกไง ว่าถ้าบริษัทประกันภัยในบ้านเราร่วมมือกัน
เกี่ยงกันไม่เห็นแก่ตัวเนี่ยแก้ปัญหาการจราจรได้เยอะ
ญี่ปุ่นเนี่ยรถชนกันปั้ง ต่างคนต่างออกมาโค้ง
แล้วก็แยกรถแลกนำบัตรกันหลังจากนั้น
ประกันไปเขาไปเคลียร์กันเอง ถ้าคุณขืนเถียงกันอยู่หน้ารถตรงนั้น
ตรงรถติด ถ้าตำรวจเขามาเขาทำยังไงรู้ไหมฮะ
ตำรวจมาเอารถเข้าไปทำเป็นคดี แล้วไปเก็บไว้ในสุสานรถ
เป็นเดือนเดือนนะครับถึงจะปล่อยรถให้ใช้คนก็เข็ด
ชนกันปั้งปั๊บแยกเลยแปลว่าอะไร
แปลว่าระบบประกันภัยเนี่ยเขามีความรับผิดชอบกัน
ของเราเวลานี้ชนกันบนทางด่วนคันเดียวรถติดกันมหาศาล
คนตกเครื่องคนไปสนามบินไม่ทันไปเซ็นสัญญาไม่ทัน
ไปอะไรต่ออะไรยุ่งไปหมดเพราะอะไรรู้ฮะ
เพราะถึงแม้ต่างคนต่างมีประกันก็จริงแต่แยกรถไม่ได้
ต้องรอให้เจ้าหน้าที่มาถ่ายรูปมาลงบันทึกมาถ่ายรูปก่อน
แล้วถึงจะแยกรถได้ ตำรวจไปเขาก็ไม่แยก
แยกเขาไม่ยอมให้แยกรอก่อนเพราะอะไร
เพราะบริษัทประกันภัยไม่ยอมรับผิดชอบขืนว่าแยกรถแล้วเดี๋ยวจะเถียงกันว่า
คันไหนถูกคันไหนผิดแล้วมันมีผลต่อ
บริษัทประกันที่ต้องจ่ายเงิน บริษัทประกันทุกคันพยายามจะบอกลูกค้าว่า
รถชนกันถึงปั้งปั๊บเนี่ย อันดับแรกก็ควรที่ควรทำคือ
อย่ายอมรับว่าเป็นฝ่ายผิด ชนท้ายเขาแท้ๆเนี่ยนะฮะ
ก็ไปเสี่ยมสอนลูกค้าที่เอาประกันว่าอย่ายอมรับว่าเป็นฝ่ายผิด
แยกไม่ได้ครับแยกก่อนเดี๋ยวมีปัญหา ไม่ไม่จ่ายเงินค่าซ่อมให้
สุดท้ายขึ้นมาก็ต้องรอจนกว่าเจ้าหน้าที่ประกันภัยจะมา
ท่านคิดดูสิครับ คิดดูสิครับว่าช่วงที่รอครึ่งชั่วโมงหรือมากกว่านั้นเนี่ย
รถติดขนาดไหน ทำยังไงสมาคมประกันภัยทั้งหลายจึงจับมือกัน
บอกต่อไปนี้ เราต้องมีความรับผิดชอบร่วมกัน
ใครชนท้ายใครผิดต้องยอมรับผิดยอมจ่ายเงินค่าประกันให้กับคู่กรณีด้วย
แล้วอย่าไปเสี่ยมสอนคนเอาประกันว่า รถชนเขาแท้เนี่ย
อย่ายอมรับผิด อย่างน้อยต้องบอกไว้ก่อนว่า
ที่ผมชนท้ายคุณเพราะคุณเบรกกระทันหันอย่างนี้ครับ
ผมคิดว่าเรื่องถ้าบริษัทประกันเอาจริงเอาจังและร่วมมือเนี่ย
ทำให้เหมือนญี่ปุ่นชนกันตูมปั๊บแยกรถ
ชนกันตูมแยกรถบริษัทประกันไปเคลียร์
รถติดบนทางด่วนรถติดเพราะรถชนกัน
จะคลี่คลายปัญหาได้เยอะ ก็ลองไปดูไปแก้เรื่องนี้ด้วยสิครับ
จะได้จะได้รู้เลยว่าถ้าไม่ต้องรอประกันภัยมาเคลียร์เนี่ย
มันแยกรถได้เร็วและรถไม่ติดมาก
เหมือนที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ครับคุณกอล์ฟครับคุณมิ้นครับ
ครับถ้าท่านนายกทำได้จริงอย่างที่ท่านกำหนดกรอบเวลาไว้นะ

คือไม่ต้องหาเสียงในกรุงเทพเลยก็ว่าได้ค่ะ
ปัญหาการจราจรมันหนักจริงนะ

คือตอนนี้ทุกคนรออยู่ว่าจะมีใครบ้าง
ผู้ว่ากรทมก็ดีนายกก็ดีใครแก้ได้

ทุกคนยินดีให้จริง ครับ
ในฐานะประชาชนทุกคนรอดูนะคะว่าทำได้จริงไหม
ถ้าแก้ได้จริงเนี่ยเชียงใหม่ภูเก็ตเดี๋ยวนี้ก็ไม่ใช่น้อยนะ
ติดนะติดเหมือนกันนะคะติดเหมือนกันนะฮะ
ก็หวังใจเหลือเกินว่าปัญหานี้จะได้รับการแก้ไข